คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุไฟไหม้ระทึกกลางเมืองปราจีนบุรี
เผาทั้งร้านทั้งบ้านเรือนวอดไปเกือบร้อยล้านบาท
นะฮะสามสิบหลังคาเรือน
เพราะตรงนี้เป็นทั้งตลาดและเป็นอาคารเก่าแก่นะครับ
คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เพลิงเนี่ยโหมกระหน่ำกันหน่อยนะฮะ จะบอกว่าไฟไหม้บ้านหน่อย

ไฟมันลุกไหม้จากอาคารหลังหนึ่งนะฮะ

สองชั้นอยู่กลางเมืองปราจีนบุรีนะฮะ

ประชาชนต่างวิ่งหนีออกมาจากร้านค้า
ออกมาจากบ้านเรือนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้คุณ
ต้องเอาชีวิตรอดออกมาแล้วก็เพลิงเนี่ย

งานกับรถดับเพลิง

กำลังพลมีกู้ภัยมีเจ้าหน้าที่
ดับเพลิงมีเจ้าหน้าที่ทหาร

แล้วก็รวมเจ้าหน้าที่มากันร้อยนาย

ช่วงเย็นนะคุณเอาไม่อยู่

ทุ่มสองทุ่มจนกระทั่งสามทุ่ม
ถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

เพราะว่ากลัวว่าเพลิงมันจะปะทุขึ้นอีกครั้ง

นี่คุณดูภาพมุมสูงสิโอ้โหคุณ

ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
นายวรพันธ์สุวรรณนุษย์ลงพื้นที่ด้วยตนเอง

หล่อน้ำไว้นะฮะป้องกันการปะทุอีกนะฮะ

เพราะว่าเพลิงสงบแบบร้อย

จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะฮะ
พบว่ามีร้านค้าถูกเพลิงไหม้
ประมาณสามสิบหลังคาเรือน

ก็คือประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะ

เป็นย่านชุมชนเป็นตลาดเก่าแก่นะฮะ

พยายามจะงัดประตูเหล็กเข้าไป

เชื่อไหมว่าขนาดงัดประตูยังงัดไม่สำเร็จเลย

ฮะ
ไฟมันก็โหมลุกกระหน่ำให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
ไฟมันก็โหมลุกกระหน่ำให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตอนเช้าเนี่ยนะฮะก็ยังใช้รถดับเพลิงเนี่ยฉีดน้ำเลี้ยงไว้
สอบสวนถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนเช้าก็ยังใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำเลี้ยงไว้

รื้อเศษวัสดุตามร้านค้าแล้วก็จากกองขยะบริเวณร้านยานะฮะ
ซึ่งถูกเพลิงเผาผลาญด้วยเช่นเดียวกันปรากฏว่ามีกลิ่นยาเวชพันธุ
ส่งกลิ่นเหม็นกระจายไปทั่วเลยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดินเข้าไปภายในเพื่อฉีดน้ำหล่อเลี้ยงในพื้นที่เอาไว้
เพื่อให้ด้านในเพลิงไม่ปะทุขึ้นอีกนะฮะ
นี่เป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้ามืดคุณดูสิ
ควันยังหนาทึบเต็มท้องฟ้าอยู่เลยนะครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงร้านกิมฮะจั๊วนะฮะซึ่งเป็นร้านค้าตัวแทนขายสุราเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอทองรูปภัณฑ์จำนวนหลายสิบบาทนะคุณนะ
แต่มันไม่เป็นเส้นแล้วอะ มันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ
มันถูกหลอมละลายนะฮะจนจับกันเป็นก้อนนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีคือนายสุชิน
วงพันเสือเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพบทองรูปภัณฑ์ดังกล่าว
ถูกเพลิงหลอมละลายจนเป็นก้อนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ออกมาแจ้งตำรวจเอาไว้
เพื่อประสานเจ้าของบ้านเข้ามาเก็บทองคำคืนนะฮะ
เป็นทองเป็นสายสร้อยอะครับแล้วก็ โดนโดนไฟครับ
หลอมเป็นก้อนๆหมดเลยเจ้าที่ดับเพลิงเจอ
ก็ออกมาแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็ทำการประสาน
ไปเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้แจ้งร้อยเวรเข้ามา
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ทำการประสานเจ้าของบ้าน
ก็ประมาณน่าจะหลายสิบบาทอยู่ครับ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะฮะหลังจากที่เพลิงสงบนะครับ
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทางตลาดเทศบาลเนอะ

ตรงนี้มันใกล้กับพวกสี่แยกไฟจราจร

ครับเจ้าหน้าที่ตอนเช้าเข้ามาสำรวจตรวจสอบนะครับ

เจ้าหน้าที่ยังมีการกันนะ
กันพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายอยู่
ยังไม่ให้เจ้าของบ้านยังไม่ให้ประชาชนเนี่ย
เข้าไปเก็บทรัพย์สินใดทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ประปาภูมิภาคปราจินบุรี
ก็ถอดมาดวัดน้ำที่ถูกเพลิงไหม้

ส่วนธนาคารกรุงไทยบริเวณกระจกธนาคารเนี่ยก็

เพราะว่าถูกเพลิงไหม้กระจกร้าวจำนวนมาก

แล้วก็ชาวบ้านก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
กันถึงร้านต้นเพลิงบอกว่าเป็นร้าน
ที่อยู่บริเวณใกล้สี่แยกไฟแดง
และทำให้เพลิงมันลุกไหม้ร้านค้าข้างเคียง
ซึ่งเป็นโครงสร้างไม้เก่าโบราณอายุประมาณหนึ่งร้อยปี
จนเสียหายจำนวนหลายหลังนะครับ
เนื่องจากชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้เหมือนกัน

เครื่องยนต์ของรถดับเพลิงก็เสียอีกต่างหาก
ด้านพนักงานสอบสวนจะเชิญเจ้าของร้านค้า
ที่ถูกเพลิงไหม้ทั้งหมดมาสอบสวน
เพื่อหาร้านต้นเพลิงต่อไปนะครับ

หาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นุชชาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกสินธรรมรงศรีศุกร์
ภูมิกับการสพเมืองปลาจีนบุรี
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานปราจีนบุรี
เช้านี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสารที่เกิดเหตุนะครับ
หาบ้านต้นเพลิงและหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงด้วย
ก็ต้องดูนะว่าเป็นความประมาท
หรือว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาตอนนี้
ทางจังหวัดทางเทศบาลเมืองปราจีนบุรี
เป็นการสำรวจข้อมูลทั้งหมด
ว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน
บ้านเรือนประชาชนถูกเพลิงเผาผลาญไปแค่ไหน
เขาบอกว่าในเบื้องต้นนะไม่ต่ำกว่าสามสิบหลังคาเรือน

มูลค่าความเสียหายเป็นร้อยล้าน
แล้วก็ที่เป็นร้านค้ามีอยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ร้านค้า
นี่ไงคือเราก็ไปคุยกับทางผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
อย่างคุณป้าบุภาแสงเพชร
คุณป้าเล่าให้ฟังนะว่าเปิดเป็นร้านเสื้อผ้าเป็นร้านเหล้า
วันที่เกิดเหตุได้รับโทรศัพท์จากลูกสาว
บอกว่าเนี่ยที่บ้านไฟไหม้
ซึ่งตรงนี้ค่ะเช่ามาอยู่ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้ว
รีบกลับไปดูเลยแล้วก็สิ่งที่เห็นต่อหน้าเนี่ยนะ
คือแสงเพลิงลุกไหม้มันแรงมาก
คุณผู้ชมทำอะไรไม่ทันจริง
คว้าได้แต่หมาที่เลี้ยงไว้มาได้ตัวเดียว
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อนะคะ
เพราะว่าข้าวของต่างอยู่ในร้าน
มันกลายมาเป็นซากแบบนี้หมดแล้ว

ตอนนั้นก็ขับรถมาได้ถึงเทศบาล
มีคนโทรมาบอกแล้วก็เลยต้องรีบขับมา
ก็เปิดประตูได้ก็หยิบแต่หมากับแมวได้เท่านั้น

มาประมาณสามสี่ปีแล้วค่ะ

ไม่ได้เลยสักชิ้นเดียวค่ะ

ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
สำหรับใครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้

เขาก็บอกว่าสามารถที่จะมาลงทะเบียนได้
ที่สำนักงานเทศบาลเมืองปราจินบุรี

แล้วก็ให้เบอร์สายด่วนเอาไว้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

เขาจัดพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่อพยพนะครับ